ซึ่งก่อนเกมนะคะ มาดามเดียค่ะผู้จัดการสาวสวยนะคะก็ประกาศเงินอัดฉีดเพื่อให้นักเตะมีขวัญกำลังใจด้วยค่ะ
โดยมาดามเดียนะคะวัฒนยาวโอ วงโอภาสีค่ะผู้จัดการทีมคนสวยก็เปิดเผยนะคะว่า
หลังจากเอาชนะมาเลเซียได้ก็ทำให้ทุกคนมั่นใจมากขึ้นว่าจะผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายที่จีนในเดือนมกราคมปีหน้า
แต่ก็ยังย้ำนะคะว่าอย่าประมาทคู่แข่ง โดยหากเอาชนะอินโดนีเซียได้ค่ะ ก็จะมอบเงินอัดฉีด ห้าแสน บาท ให้แก่นักเตะและทีมงานทุกคนค่ะ
ส่วนพานุเดชใหม่วงที่เป็นตะคริวนะคะก็ต้องรอดูจนวินาทีสุดท้าย โดยอาจจะปรับเกมรุกบางตำแหน่งค่ะ
นีเซียค่ะหากชนะก็จะผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายในฐานะแชมป์กลุ่มทันทีนะคะ

เริ่มเข้าสัญญาณถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีค่ะ
ส่วนฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปี
รอบชิงชนะเลิศที่ชนบุรีสเตดียมเมื่อวานนี้นะคะ
ทีมชาติไทยก็เสมอกับเวียดนามไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ในเวลาปกติ แปดสิบ นาที
รายการนี้ก็แข่งขันครึ่งละสี่สิบนาทีค่ะ

ปรากฏว่าเป็นเวียดนามที่ยิงแม่นกว่าเอาชนะไปสี่ประตูต่อสองค่ะ
ทำให้ไทยได้เพียงแค่รองแชมป์อย่างน่าเสียดาย
แต่อย่างไรก็ตามก็ไทยก็คว้ารางวัลแฟร์เพลย์ไปครองค่ะ